ประชาชนยังคงสงสัยติดใจ ในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ ของอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงาค่ะ อืม
โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในเรื่องนี้
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงสังคมตั้งข้อสังเกตการเสียชีวิตของนายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงา
เชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตออกโฉนดที่ดินหมื่นล้าน
โดยพลเอกประวิทย์บอกว่าต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการสอบสวนค่ะ
รวมถึงให้ความปลอดภัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
ส่วนสาเหตุจะเป็นเรื่องอะไรและเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าต้องรอผลการสอบสวนก่อนนะคะ
ด้านพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
และให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตในเชิงลึก
ประเด็นการเสียชีวิตและวิธีการเสียชีวิต
ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเพื่อตอบข้อสงสัยของประชาชนให้ชัดเจน
เพื่อให้ญาติผู้เสียชีวิตมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
พลเอกภัยบูลยังเชื่อว่าการเสียชีวิตของนายธวัชชัย
ไม่น่าจะเกิดจากการทำร้ายร่างกายเพราะได้ติดตามจับกุมเป็นเวลาหลายปี
เพราะมีหลักฐานมีหมายสารในการดำเนินคดีอย่างชัดเจน
ส่วนประเด็นการฆ่าตัดตอนนั้นก็ยังไม่มีมูลเหตุที่ชัดเจนค่ะ
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ผมก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่สังคมเคลือบแคลงมันจะไม่เคลือบแคลง
แน่นอนว่าการเสียชีวิตในพื้นที่เราเราก็ต้องตอบสังคม
จะหายสงสัยเพราะว่าหน่วย ที่เกิดเหตุแล้วตรวจสอบด้วยตัวเอง
มันตอบมันตอบไม่ชัดหรอก
มันต้องให้หน่วยงานข้างนอกมาพิสูจน์
คนข้างนอกต้องทำก็แนะนำไปแล้ว
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงของพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ

ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพังงาและสุราษฎร์ธานี
ซึ่งมีการทำธุรกรรมเป็นจำนวนกว่าหมื่นล้านบาท
ส่งให้สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
หรือปปงตรวจสอบและรื้อคดีทั้งหมด
หากพบว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าไปมีส่วนด้วย
ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ